จากพื้นดิน กลายเป็นดาว โดดเด่นบนฟ้า
เปิดสายตา โลกกว้างไกล ได้อ่านได้เขียน
จากชีวิต ได้โอกาสได้ร่ำได้เรียน
ได้ภาคเพียรเหมือนทุกคน ทั่วทั่วไป
คือท่านกำพล วัชรพล
ผู้มีเมตตา
ท่านให้วิชา ให้ความสว่างข้างในหัวใจ
ท่านให้โรงเรียน ท่านให้ทั้งความรู้
มากมายช่างมีความหมาย

เรา เหลือเกิน
อืม
ขอสัญญา

ไม่ทันผิดหวัง